แต่ตอนนี้ต้องบอกว่ายิ่งจำนวนผู้ป่วยนะคะผู้ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้น
เตียงไม่พอคนที่ยังทำงานหนักอย่างต่อเนื่องตลอดเวลา
ก็คือบุคลากรทางการแพทย์จริงนะคะก็ยังต้องส่งกำลังใจอย่างต่อเนื่อง
อย่างล่าสุดเนี่ยนะคะเป็นกรณีที่เจ้าหน้าที่นี่คือเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานมาโดยตลอดนะคะคุณ
แล้วไม่มีวันหยุดไม่ได้พักเลยแล้วเราจะเห็นว่าเวลาที่เขาปฏิบัติงานเนี่ย
คือเจ้าหน้าที่ไม่ได้สวมชุดสบายแบบเรา
บางทีสองชั้นต้องมีเทปคาดที่หน้านะคะ วันนี้นะคะก็ถ้าเข้าไปดูในกลุ่มแชท
ของเจ้าหน้าที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกระบี่มีการนำภาพนี้ค่ะ
เป็นพยาบาลสองคนนอนอยู่กับพื้นเสื้อผ้าเนี่ยเปียกชุ่มไปด้วยเหงื่อ
เพื่อนพยาบาลต้องคอยประคองอยู่นะคะ
คือก่อนหน้านี้ทีมบุคลากรของทางการแพทย์โรงพยาบาลคลองท่อม
แล้วก็เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพของคลองท่อม
ก็ไปตรวจคัดกรองกลุ่มเสี่ยงที่สัมผัสกับผู้ติดเชื้อโควิด๑๙
จากคลัสเตอร์งานศพในวัดคลองท่อม
มีคนติดเชื้อจากงานนี้มาถึงสามสิบคนนะคะ

บริเวณที่ทำงานก็คืออาคารของวัดคลองท่อม
อย่างที่เห็นเนี่ยค่ะเป็นเต็นต์อย่างนี้ไม่ได้เป็นห้องแอร์
มีชาวบ้านมารอตรวจมากกว่า หนึ่งพัน คน
เจ้าหน้าที่พยาบาลสองคนนะคะที่เราเห็นในภาพเนี่ย

เพราะว่าทนอากาศที่ร้อนจัดไม่ไหวค่ะ

เจ้าหน้าที่เขาทำงานหนักมาตลอดเต็มเลย

พอมีคนเห็นเหตุการณ์ก็ต้องวิ่งเข้าไปช่วย
แล้วก็ประถมพยาบาลจนทั้งสองท่านอาการดีขึ้นนะคะ
โอ้โหเห็นภาพนี้แล้วหลายคนสะท้อนใจเลยนะคะ
นี่คือคนที่เหนื่อยกว่าเราในยุคนี้ช่วงนี้จริงนะคะ
ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ก็ชื่นชม
แล้วก็ให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์ที่ทำงานกันอย่างหนัก
ขณะเดียวกันทางสสจกระบี่ก็ ต้องเตรียม

ในการเร่งคัดกรองบุคคลเสี่ยงเนี่ยค่ะ

แต่เจ้าหน้าที่ก็มีน้อยนิดอย่างที่เห็นแล้วทำงานกันตลอดเวลา

ทำให้ทางเทศบาลตำบลคลองท่อมใต้
ต้องสั่งปิดโรงเรียนในสังกัดรวมถึงตลาดสด
แล้วก็ต้องเร่งตรวจคัดกรองเชิงลุกโดยเร็วที่สุด